กลางทองหล่อเลยผู้โดยสารกับแท็กซี่
ผู้โดยสารเขาบอกว่าแท็กซี่คันนี้คุณใช้รถผิดประเภท

เท่านั้นแหละค่ะพอผู้โดยสารไปขึ้นแท็กซี่คันใหม่
แท็กซี่เถื่อนคันนี้นะเรียกพวกมาล้อม

เขายังมีการพูดด้วยนะว่าเอาเลย
ตำรวจทองหล่อเอาเลย

คุณผู้ชมอุกอาจมากค่ะ

แท็กซี่เขียวเหลืองป้ายเนี่ยเหลืองดำคันนี้

แต่เป็นอีกคันนึงที่ผู้โดยสารเขามาขึ้นแล้ว ครับ

เป็นพวกของแท็กซี่เถื่อนที่โทรตามพวกมาแล้วมาล้อมรถแบบนี้ค่ะ

บอกว่าเอาเลยตำรวจทองหล่อเอกมัยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
แปลว่าอะไรตำรวจทำอะไรเขาไม่ได้แบบนี้เหรอคะ

เจอแบบนี้ในการค่ะ
ในการเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้เสียหายเป็นผู้โดยสารนี่แหละ

แล้วบอกว่านี่เราอยู่ในประเทศที่มีแท็กซี่ผิดกฎหมาย
ไม่พอใจผู้โดยสารถึงขนาดเรียกพวกมารุมทำร้าย
ผู้โดยสารผู้ชายและหญิงใจกลางทองหล่อเลยเหรอ
แล้วตำรวจยืนดูไม่เห็นทำอะไรเลย
แท็กซี่อ้างว่าเอาเลยตำรวจทองหล่อเอกมัยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
นี่เป็นภาพเป็นคลิปที่เขาถ่ายจากมุมในรถนะ

บอกว่าวันนั้นมันเกิดเหตุช่วงประมาณตีหนึ่ง
คือยอมรับแหละผมก็ดื่มมาผมก็ไปสถานบันเทิงแถวนั้นมา
ผมกับเพื่อนกำลังจะเรียกแท็กซี่ริมถนนตรงปากซอยทองหล่อสิบสอง
เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนต่อที่สุขุมวิทยี่สิบสี่
ทีนี้แท็กซี่คันแรกที่ผมเรียกเนี่ย เขาเป็นป้ายขาวดำ
คันนั้นเขาปฏิเสธที่จะไปนะนะคือเขาไม่รับผม
ผมก็เลยถามคนขับแท็กซี่คันนั้นว่าอ้าวทำไมพี่ไม่ไปเหรออ๋อ
รถพี่ผิดกฎหมายนี่ทะเบียนพี่เป็นป้ายขาวดำ
หลังจากพูดจบปั๊บเนี่ยนะตัวโชเฟอร์เนี่ยเขาลงมาจากรถจะมาหาเรื่อง
จังหวะนั้นเขาได้แท็กซี่คันนี้เขียวเหลืองคันใหม่ค่ะ
ซึ่งตัวของคุณการบอกว่าขี้เกียจจะทะเลาะต่อ
ก็เลยมาขึ้นรถแท็กซี่เขียวเหลืองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ
แต่ฝั่งแท็กซี่แท็กซี่เถื่อนคันนั้นเขาขับรถตามมา
แล้วก็มาประกบเรียกพวกมาอีกค่ะ
มาเติมกันประมาณ ห้าถึงหก คนให้มาล้อมรถแท็กซี่ที่คุณการนั่งอยู่
คุณการบอกว่าเอาตรงนะพี่ผมดื่มมานิดหน่อยผมก็โมโห
พอเขามาล้อมรถแท็กซี่แบบนี้ผมก็เลยชูนิ้วกลางให้
เอาก็แจกของลับไปฝั่งกลุ่มแท็กซี่เถื่อนยิ่งไม่พอใจค่ะ
ก็หลังจากที่เขาปฏิเสธผมก็เดินไปเราเดินถอยออกมา
เราจึงเห็นว่ารถเขาไม่ใช่แท็กซี่ปกติ
นี่ต้องถามทางผู้กำกับสนทองหล่อแล้วล่ะค่ะ
พวกเขาไม่ได้ขับแท็กซี่เถื่อน
แต่เป็นการขับรถแท็กซี่ที่เรียกผ่านแอปพลิเคชัน
ตอนนั้นน่ะที่ผมไม่ได้รับผู้โดยสารไม่ได้รับ
ทางฝั่งคุณการคนนี้นะที่เป็นผู้เสียหาย
ตอนนั้นผู้โดยสารเรียกผ่านแอปพอดีไงก็เลยปฏิเสธไป
แล้วฝั่งผู้โดยสารเขาก็เปิดประตูขึ้นมา
ผมปฏิเสธเพราะว่าผมติดลูกค้าผ่านแอปแล้ว
ฝั่งนั้นเขาไม่พอใจปั้งปิดประตูรถเสียงดัง
แล้วทุบรถอีกมีการตะโกน
หาว่าผมเอารถป้ายดำมาวิ่งได้ยังไงชูนิ้วกลางใส่พวกผมอีก
ผมก็เลยโมโหและเรียกพวกมาก่อเหตุแบบนี้
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ฝั่งผู้เสียหายน่ะ
เดี๋ยวเขาต้องไปตรวจร่างกายนะเอาใบรับรองแพทย์
มายืนยันแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ